สิ่งที่ติดตัวตลอดก็คือมีรูปของพ่อ และพ่อ

หลวงปู่ทวด แล้วก็วัดใกล้เคียงแค่นั้น หลวงปู่ทวด

มีอะไรบ้างคะ
ตาหลวงเมฆ ตาหลวงเมฆ ตาหลวงเมฆวัดประสิทธิสาราม

นี่ก็คือมีมี เป็นรูปพ่อแม่คือแขวนมาตั้งแต่เป็นตำรวจแล้วคือมีพ่อกับแม่

พระที่มีก็มีหลวงหลวงปู่ทวดแค่นั้น แล้วก็พ่อแม่อืม
คือพ่อแม่เป็นหลัก ครับผม
ที่ที่แต่ห้อยคอไว้ตลอด
เป็นอุปสรรคมากครับผมสาม
วันแล้วที่ฝนตกตกตลอด

แต่ถ้าฝนตกฝนตกหนักๆนี่เราก็ออกไม่ได้
ในชุดที่มีใครป่วยไข้บ้างหรือยังคะมีป่วย
มดา อากาศจะหนาวมากกลางคืนจะหนาว

เคยอยู่สามจังหวัดเป็นตชดอยู่
แล้วก็เคยไปเหยียบระเบิด
ที่บ้านปะโจเมเราะอำเภอธารโตจังหวัดยะลา
แล้วก็ดินคือเหยียบเองกับตีนเท้าขวา
แล้วก็เชื้อปะทุมันทำงาน
แต่ว่าดินมันมันมันเป็นหลุมใหญ่เลยมันมันระเบิดปึ้ง
แต่ว่าดินมันมันไม่ทำงาน
โชคดีตอนนั้นตามหลักแล้วขาขาดไปเลย ประมาณ

ช่วงนั้นก็ช่วงนั้น โดนระเบิดกันสองสามคน

แต่ว่า มันมันแค่เชื่อปะทุมันทำงาน
แต่ว่าดินมันมันมันไม่ ขยาย ดินระเบิดไม่ขยาย

สามเจ็ดสามแปด ตอนนั้นก็ห้อยพ่อแม่อยู่

ก็ลูกน้องก็เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บหลายคน เราก็ก็ปลอดภัยมาจากตรงนั้น
ก็มีการปะทะกันด้วย ยิงกันจากในรถ วี ร้อยห้าสิบตรงนั้น ในในที่บอกไอ้คือเซ ปัตตานี ค่ะ